ทีนี้ค่ะอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หน้ากระทรวงการคลังกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ
ที่มีพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่เขายังไปกันที่หน้ากระทรวงการคลังเพื่อที่จะไปทวงถาม
ถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทจากกระทรวงการคลัง
ถึงแม้ว่าทางกระทรวงการคลังบอกแล้วว่าไม่ต้องมาเพราะว่าปิดลงทะเบียนไปแล้ว
คุณสามารถเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเพื่อตรวจสอบสถานะ
ว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์แค่นั้น
แต่วันนี้คนยังไปกันเยอะมากอย่างคุณลุงแท็กซี่คนนึงนะคะ
ปีนรั้วเนี่ยอย่างที่เห็นภาพอะค่ะ จะปีนขึ้นไปเลยเหรอ
ปีนขึ้นไปจนเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยดึงลงมาแล้วก็มาช่วยพูดคุยนะคะ
ด้วยความที่คนเดือดร้อนจริงคุณผู้ชมคุณลุงบอกว่ารถโดนยึดแล้วเนี่ย
ขับแท็กซี่สตังค์ไม่มีไม่มีผู้โดยสารไม่มีรายได้
คุณลุงคนนี้นะคะชื่อว่านายพงพิชาญธนาธิรพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
นี่คือรั้วของกระทรวงการคลังนะคะประตูสี่
คนอื่นก็ไปรอกันอยู่เยอะนะแต่คุณลุงคือปีนรั้วเลยอะ
รอปภก็ต้องไปช่วยคุณลุงนำตัวลงมาเพราะกลัวอันตราย
กลัวคุณลุงจะพลัดตกจะร่วงลงมานะคะครับแต่จังหวะที่แกะมือคุณลุงจากรั้วเนี่ยนะ
คุณลุงจะกัดมือรอปภนิดนึงแต่สุดท้ายคุณลุงก็ยอมนะคะ
คุณลุงยอมลงมานี่ไงนี่ไงนี่นะคะจังหวะนี้
แต่ก็ต้องเห็นใจและเข้าใจคุณลุงเพราะคุณลุงบอกว่าลุงไม่ไหวแล้วอะ
แท็กซี่ตอนนี้แทบจะไม่มีผู้โดยสารเลยจริงนี่นะคะแล้วก็ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาเนี่ยห้าพันบาท
ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนรอมาสามสิบสองวันแล้วอะ
รออยู่ก็เลยเนี่ยต้องมาทวงถามถึงกระทรวงการคลังเนี่ยค่ะ

เอาเงินก็เอาเงินไปซื้อนมผง ใช่ ใช่ถุงละพันสองพี่
ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าวันละพันเขาแก่ยึดรถไปครับ

แต่คุณลุงบอกว่าก่อนที่จะไปที่กระทรวงการคลัง
มีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังโทรไปหา
แล้วก็บอกว่าลุงที่ลุงลงทะเบียนไว้ได้รับเงินแน่

ลุงบอกว่าก็ลุงรอมาเป็นเดือนแล้ว
ทำไมยังไม่ได้เงินสักทีนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็นำเลขบัตรประชาชนของลุงไปตรวจสอบให้

สถานะของลุงก็คือได้รับสิทธิ์นะคะ
แต่อยู่ระหว่างการรอเงินโอนเข้าบัญชี
แต่ลุงบอกว่าลุงรอไม่ไหวแล้ว

ที่ว่าได้แน่เนี่ยขอวันนี้เลยได้ไหม
ใช่เพราะลุงรอมาเป็นเดือนแล้ว

สุดท้ายนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
สุดท้ายเป็นลม
คุณลุงเป็นลมคุณลุงอายุห้าสิบเจ็ดอะ

ทั้งกู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใช้เครื่องช่วยหายใจเลยคุณผู้ชมแล้วก็พาคุณลุงส่งโรงพยาบาลคลองตันนะคะ
เบาหวานขึ้นสูงมากอะค่ะคุณลุงมีโรคประจำตัวด้วยอะ
แล้วไปเจออากาศร้อนๆคนเยอะๆแล้วด้วยความเครียดไงคุณภาคภูมิ ใช่ คือวันนี้มันอ้าวด้วยอะ ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปถามนะคะว่าอาการคุณลุงเป็นยังไงบ้างแล้วคุณลุงปลอดภัยแล้วนะคะแต่ยังนอนโรงพยาบาลให้น้ำ
แต่ลุงร้อนใจอะไม่มีเงินกินไม่มีเงินใช้รถก็จะไม่มีขับจะโดนยึดอยู่แล้ว นี่นะคะนอกจากนี้ ค่ะยังมีผู้เรียกร้องกลุ่มหนึ่งค่ะถือป้ายไปคุณภาคภู อืม แต่ครับ
คือป้ายฮะ มีป้ายแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตอ่านตามป้ายเลยนะคะ ครับ
จะให้ตายอีกกี่คนถึงจะได้เงินอืมต้องมีคนตายอีกเท่าไหร่
เพื่อสังเวยความไม่เอาไหนของรัฐบาลนี้ดิฉันอ่านตามป้ายนี้เลยนะคะครับ
ก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการที่ดูแลพี่น้องประชาชนแบบ
ทั่วหน้าทั่วถึงได้ไหม พอเป็นลักษณะของการลงทะเบียนมีเงื่อนไขมีขั้นตอน
หลายคนเขาไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ
ก็ทีนี้ค่ะสำหรับใครที่จะไปร้องเรียน
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการตั้งโต๊ะแล้วนะ

วันนี้เป็นวันที่จัดเต็นต์ตั้งโต๊ะแล้วสำหรับคนที่มา
จะได้ไม่ต้องเหมือนวันหลายวันที่ผ่านมาใช่ไหม
ว่าไปอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่
ก็คือให้เข้าไม่ได้ใช่ฝ่ายคนมาร้องเรียนก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
เพราะรอปภของกระทรวงการคลังบอกว่าเขาก็ให้เข้าไม่ได้อะ
แล้วทางกระทรวงการคลังเขาก็ไม่ได้มีการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนอะไร
แต่ว่าล่าสุดวันนี้คือตั้งโต๊ะแล้วรับเรื่องร้องเรียนแล้ว
แต่ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนว่าถ้าจะมาร้องเรียนขอความร่วมมือแบบนี้
ให้ยืนเว้นระยะห่างนะคะตามมาตรการที่กำหนดนะคะ
ครับเมตรหนึ่งเมตรครึ่งสองเมตรเนี่ยค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแจกใบคำร้องให้กรอกค่ะรับบัตรคิว
รอเรียกคิวแล้วมาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ
แต่ด้วยความที่ประชาชนก็อาจจะไปกันเยอะ
การรักษามาตรการในการเว้นระยะห่างมันอาจจะยากแล้วมันอาจจะวุ่นวายนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะจากการรวบรวมข้อมูลของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะ
ที่มีประชาชนไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลังปัญหาหลัก
ของการลงทะเบียนเนี่ยมีสี่อย่างคือ
บัญชีธนาคารที่ใช้ลงทะเบียนเป็นบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว
พร้อมเพลย์ที่ใช้ลงทะเบียนผูกกับเบอร์โทรศัพท์อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหา
เลขโทรศัพท์เป็นการใช้โทรศัพท์คนอื่นมาลงทะเบียน
กลับไปที่เบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะกรอกลงในระบบอีกรอบ
คุณกรอกต่อไม่ได้แล้วอืมเนี่ยคืออีกอีกหนึ่งปัญหานะคะครับ
อกจากนี้คือมีปัญหาที่ว่า กด ยกเลิกไปก่อนอืม
ที่จะมีปุ่มทบทวนสิทธิ์ ใช่ อ๋อตอนนั้นกดยกเลิกไปแล้ว
ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้มันอาจจะเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคไงใช่ไหม ใช่ไง
แต่ว่าปัญหาก็คือณขณะนี้เขาปิดการให้ลงทะเบียนขอเงินเยียวยา
ห้าพันบาทสามเดือนไปแล้วไง ใช่ไหม ใช่ไง เพราะมันเป็นปัญหาทางเทคนิค
มันจะแก้ยังไงอะ มารู้ตอนนี้ก็จะทำไงก็ไม่ทันแล้ว
อย่างข้อหนึ่งเราใช้บัญชีเก่าที่ไม่เคยเคลื่อนไหวเลย
เขาเลยปิดบัญชีนี้ไปแล้ว อืมเราก็ไม่รู้
มารู้ตอนนี้ก็อาจจะย้อนกลับไปลงเอาก็ไม่ได้แล้ว
แล้วมันผ่านไปแล้วจะทำยังไงดีอันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนตั้งคำถามเอาไว้
ว่าเปิดแบบเก็บตกอีกรอบนึงได้ไหมล่ะคนที่เขาผิดพลาดทางเทคนิคแบบนี้นะคะ
กระทรวงการคลังรับเรื่องร้องเรียนวันนี้ สี่ร้อย รายนะคะ
แต่ก็ยังมีคนเดินทางไปต่อเนื่องเลยไปนั่งกันเต็มริมรั้วกระทรวงการคลังอะค่ะ
แล้วน่าเห็นใจมากคือคนที่ผิดหวังนั่งร้องไห้เลยนะ
นั่งร้องไห้ยืนร้องไห้แล้วก็กลับไปอะเขาก็เลยบอกว่า
งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกรอบนึง
เลยนะ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยมีหนี้มีสินไม่เคยค้างค่างวดรถไม่เคยค้างค่าบ้านตอนนี้มีครบหมดเลยครับ พูดตรงๆเลยเหลือเงินอยู่หกสิบสองบาท อ่า ครับ แล้วคุณผู้ชมคะ
พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเดินทางไปเดินทางมา
ค่าใช้จ่ายก็มีเรื่องของค่าเดินทาง

เนี่ยแล้วก็มารอแล้วก็
คือเขาบอกว่าเขาก็ลงทะเบียนแล้วก็มีบัตรคิวให้ได้วันหนึ่ง
ก็สี่ร้อยคนใช่ไหมเท่ากับว่าโอ้โห
คือลงทะเบียนกับเว็บไซต์แล้วเราไม่ได้จะด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่
มารอที่หน้ากระทรวงการคลังเพื่อหวังร้องเรียนให้ช่วยเหลือเยียวยา

ใช่แล้วต้องกลับไปแล้วต้องมาใหม่อีกรอบอย่างเงี้ย
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายธนกรวังบุญคงชนะ
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งโต๊ะที่เดิมแปดโมงครึ่ง
ไปจนถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็น อันนี้คุณธนกรนี่มาดูแลวันนี้เนี่ย
บัตรคิวสี่ร้อยรายดังนั้นคนที่ไม่ได้บัตรคิวอ่า
ไม่ต้องรอ ให้กลับไปเลยค่อยมาใหม่ ครับ อ๋อถ้ามาถึงแล้วเกินสี่ร้อยแล้ว
คุณก็กลับไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ใช่แต่ก็เห็นใจอีก
ไปไปมามาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคณะกรรมการเยียวยา
ที่มีประหลักกระทรวงการคลังเป็นประธานร่วม ก็จะมีการร่วมกับ
ทางกระทรวงต่างเนี่ยนะเขาก็จะหารือกันครับกลุ่มที่ตกหล่น
ไม่ได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาทเนี่ยค่ะจะมีการเยียวยาอย่างไร
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะเยียวยาอย่างไรจะเป็นมาตรการอย่างไร
คือยังตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวจะหารือกันอย่างเงี้ยอืม ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องของงบประมาณด้วยนั่นแหละค่ะอ่าถ้าจะเปิดขยายเพิ่มเติม
ต้องเพิ่มจำนวนคนเพิ่มเข้ามาก็ต้องไปขออนุมัติ
ประมาณเพิ่มเติมตรงนั้นด้วยนะครับแต่ผมว่าก็ไหนก็ตั้งจุดรับเรื่องร้องเรียนแล้ว
แล้วก็กรอกแล้วให้เขาดูเลยว่าตกลงแล้วของเขาเป็นยังไงกันแน่
ได้ไม่ได้ตอบคำถามเข้าไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องรอฟังข่าวอีกวันนี้จะได้รู้เรื่องไปเลย
ค่ะแล้วก็รวบรวมด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรเผื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไข